เหนือ ใต้ ออก ตก เจ็ดสิบเจ็ด
จังหวัดบนพื้นที่กว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตาและอาชีพที่ไม่เหมือนใคร
ตื่นตาเปิดใจแล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โห ไทยแลนด์
ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันใบตองรัชตะวันโภชนุกูล
คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยนะคะแมลงเนี่ยกลายเป็นแหล่งอาหารชั้นเลิศของเรามากเลย
เพราะว่ามันมีประโยชน์ค่ะ แล้วก็มีโปรตีนสูงที่สำคัญหา

ชมมาอยู่ที่ตลาดที่ค้าแมลงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
รถสัญจรผ่านไปผ่านมาแบบนี้แน่นอน
เราอยู่กันที่จังหวัดสระแก้ว
ที่นี่คือตลาดรัตนธรรม
อยู่ใกล้กับตลาดโรงเกลือและตลาดอินโดจีน
แหล่งซื้อขายเสื้อผ้าอันโด่งดังนั่นเองค่ะ
ตลาดแห่งนี้คึกคักตั้งแต่เช้ามืด
ด้วยรถราที่วิ่งเข้าออกเพื่อขนแมลงมาขาย
เสียงเซ็งแทร่ที่ดังอยู่นี้คือเสียงจักรจันทร์

พวกมันเดินทางมาไกลจากเขาสอยดาวจังหวัดจันทบุรีเชียวละค่ะ
คุณผู้ชมค่ะอยากรู้เรื่องของตลาดนะคะ
ก็ต้องถามผู้จัดการตลาดนั่นก็คือพี่จุลาค่ะ

เขาบอกว่าเป็นตลาดค้าแมลงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเลย
ขายแมลงมานานขนาดไหนล่ะคะ?
จริงแล้วตลาดนี้เปิดมาประมาณก็ แปดเก้า ปีอะค่ะ
แต่จริงๆแล้วเขาขายกันนานกว่านี้นะคะ อ๋อ

แล้วส่วนใหญ่เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเป็นใครมาจากไหนบ้าง
จะมีทั้งชาวกัมพูชาแล้วก็ ชาวไทยอะค่ะ ค่ะ
แล้วแมลงที่คนนิยมขายมากที่สุดมีประเภทไหนบ้างคะ

โอ้
น้อยเป็นยังไงคะวันนี้
ร้านเจ๊น้อยร้านคน ไทยค่ะ เป็นร้านที่ใหญ่อยู่ในตลาดเนี่ยค่ะ ค่ะ อ๋อ
เป็นร้านใหญ่มากอยู่ในตลาดแห่งนี้
เท่าไหร่กิโล one two two เหรอ
เจ๊น้อยขายมานานหรือยังคะขายแมลงแบบนี้ ขายมาสิบกว่าปี
ค่ะ โอ้สิบกว่าปี แล้วที่ร้านนี่มีแมลงอะไรบ้างคะ ก็มีตั๊กแตนมีจิ้งหรีดค่ะ จิ้งหรีด
เป็นอยู่ สด มาก จิ้งหรีดอย่างเงี้ยค่ะ กิโลละเท่าไหร่คะ ขาย
แปดสิบบาท แล้วมีอย่างจักรจั่นอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไหมคะวันนี้ขายสองร้อยแล้ว แต่วัน

เจ๊น้อยค่ะแมลงอันไหนแพงที่สุดเลย

มันหายากอะ ปีหนึ่งจะออกครั้งเดียวเอง อ๋อ

ตอนนี้ก็ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ

แล้วฤดูไหนแมลงไหนเยอะเป็นพิเศษ
อีกสองเดือนน่ะ ตั๊กแตนจะเยอะ ค่ะ
แตนจะเยอะก็คือช่วงหน้าร้อน
หน้าฝนก็เป็นพวกแมงดาพวกกระชอนอะไรนี่แหละ

ซื้อปีกก็ขายโลสองโลคนเอาไปทอดก็

ก็อาจจะแพงกว่ามั่งนิดหน่อย อ๋อนิดนิด

แล้วก็จะเห็นว่ามีพ่อค้าแม่ค้าเอาของมาส่งด้วย

รับซื้อรับขายเลย

โอ้ยมาทั่ว เลยจ้ะทั่ว เลยทั่วประเทศ

นึงขายได้เยอะแค่ไหนคะเป็นร้อยโลไหม?

กว่าร้อยโล โอ้โห ใช่ค่ะ
ขายดิบขายดีตั้งแต่เช้ามืด

ก็จะมาช่วงเช้าสายก็จะได้แมลงเยอะมาก
มีให้เลือกกันหลากหลายชนิดเลย

เป็นร้านของชาวกัมพูชาใช่ไหม

ถ้าพูดถึงร้านแมลงเจ้าใหญ่ในตลาดนี้
ไม่ได้มีแต่เจ้าของชาวไทยเท่านั้นนะคะ
ร้านเจ๊ลิมชาวกัมพูชาร้านนี้ก็ไม่ธรรมดา
บรรดาแมลงที่ข้ามพรมแดนมาจากเขมรกันเลยทีเดียว

ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เจ๊ริมขายแมลงอยู่ที่มานานแค่ไหนแล้วคะ

เราขายอะไรบ้างเต็มไปหมดเลยเนี่ย
มีแมงกะชอนมีจังเล็ดมีลัดดวนมีมังดา

วันหนึ่งเนี่ยนะเราขายได้เยอะขนาดไหนคะ

ลูก
ส่วนใหญ่ของร้านเราเนี่ยเป็นชาวไทยหรือว่าชาวกัมพูชา
มีคนไทยด้วย มีคนกัมพูชาด้วย

มาจากทั่วประเทศไหมคะกรุงเทพมีไหม อุ้ย มี

วันหนึ่งเนี่ยค่ะเรามีคนมาส่งอย่างนี้เยอะแค่ไหน เยอะมาก

ประมาณสองตันสี่ตันห้าตัน
และที่สำคัญคือแมลงที่มาส่งเนี่ยก็คือสดมาก

แสดงว่าจักรจันทร์นี่จะมาช่วงหน้าแรง

พอเราได้จักรจันทร์มาเนี่ยเราต้องทำยังไงคะ

หูคุณผู้ชมฟังเสียงสิคะ

อันนี้ตัวเมียจ้าสวยมากเลยนะเห็นไหม

ดูยังไงว่าอันไหนตัวผู้อันไหนตัวเมีย
ตู้พวกมีแหลมอันนี้ไม่มีแหลมจ้า

อันนี้อะไรคะเจลิม

เวลาเราตำน้ำพริกนี่คือใช้ตัวผู้ใช่ไหม ค่ะ

ฟูมีกลิ่นคือเราจะได้กลิ่นเลยจากตัวเขา

เยอะ เดือนสิบสองธันวาคม เดือนสิบสอง

ไหนไม่มีของเนี่ยมันก็จะแพงใช่ค่ะใช่
อีกร้านหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้

หายากสุดๆจะเป็นอะไรไปดูกันค่ะ

มีไม้เป้งอันนี้เขาเรียกว่าไม้เป้งมดแดง
แม่เป้งก็คือแม่มด ครับ

ห้าสิบ อันนี้คือไข่มดแดง ครับไข่มดแดงครับ
ตรงนี้เป็นโลโลหนึ่งนี่ประมาณสามร้อยยี่สิบครับ

แล้วไข่มดแดงนี้เราจะหาได้มากในช่วงไหนคะ
เดือนสี่นี่แหละ เดือนสี่ประมาณเมษา
เมื่อธุรกิจแมลงที่ตลาดแห่งนี้ซื้อขายกันวันละเป็นตัน
จึงต้องมีห้องเย็นเพื่อเก็บรักษาแมลง
ที่รอการขายส่งไปยังลูกค้าทั่วประเทศ
พี่จุลาจึงอาสาขี่รถพ่วง
พาใบตองไปชมกันค่ะ

ไอออกมา
มาเลยน้องใบตอง

ก็จะมีล็อกไข่ที่ต่างกัน
ใช่ค่ะเขาจะมีรหัสหรือว่าชั้น ของใคร ค่ะ

เยอะ สูง มาก สุดลูกหู สูงมากเลย
อุณหภูมิเขาจะอยู่ที่ลบสิบเจ็ดหรือสิบแปด
ลบสิบเจ็ด สิบแปด องศาเพื่อรักษาอุณหภูมิของอาหารเอาไว้
แล้วห้องเย็นเนี่ยเปิดช่วงไหนบ้างคะ?
ก็จะเป็นช่วงที่ตลาดเปิดเลย
แล้วปิดล่ะคะ สาม จนถึงก็ประมาณน่ะสามสี่ทุ่ม
ทุ่มก็คือขายไม่หมดปุ๊บก็มาฟีดเก็บไว้ในนี้

ในตลาดเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นนะคะตั๊กแตน
เพราะว่ามันเป็นแบบเขาเรียกต้องห้าม

ค่ะแต่จะเข้าได้ก็คือตายเท่านั้น
ก็คือเป็นแบบศัตรูพืชใช่ค่ะ
ราคาแพงไหมคะ อุ้ยสองร้อย up เลย โอ้สองร้อย

ตั๊กแตน โอ้โห วันนี้ตื่นตาตื่นใจมา
ค่ะพี่จุลาได้มาดูตลาดค้าแมลงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะวันนี้ขอบคุณพี่จุลานะคะ ให้ข้อมูลดีๆเยอะมากขอบคุณค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าจากแมลงตัวเล็กๆ เท่านี้กลายมาเป็นธุร
กิจขนาดใหญ่ที่สามารถทำรายได้มหาศาลเลย
และมันก็ไม่ใช่เป็นแค่อาหารพื้นบ้าน หรือว่าเมนูที่อยู่บนรถเข็นที่เราคุ้นชินกันอีกต่อไปค่ะ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจในโอ้โหไทยแลนด์